สำหรับคนที่เขาฉีดแล้วคือเรื่องของผลข้างเคียงหลังการฉีดวัคซีนเนี่ย
เขาบอกไม่ถึงร้อยละหนึ่งแต่ผู้ชายคนนี้
ได้รับผลกระทบเขากระทบเยอะเลย
หลังจากฉีดวัคซีนเชิญชมครับ ลุงไปฉีดวัคซีนมา
คุณหมอที่ฉีดก็สวยน่ารักใจดี ไอ้ลุงก็กลัวเข็ม
ตอนหมอฉีดลุงก็ขอจับมือคุณหมอไว้คุณหมอก็ใจดีให้จับมือไว้
เราจะได้ไม่เก๊กไม่อะไร พอฉีดเสร็จก็มานั่งได้สักไม่ถึงสองนาที
ผลข้างเคียงรุนแรงมากทีนี้ เมียตบซะปากบิดแต่ฟันร่วงไปสองซี่
อืม ลุงไปฉีดวัคซีน มา อันนี้ ไม่รู้ผลข้างเคียงจริงหรือมุก

ตั้งนานนะไอ้เราก็ตกใจอะ
เพราะช่วงนี้เรื่องของผลข้างเคียงก็เบาลงไปแล้ว

ที่ไหนได้แกบอกว่าตอนฉีดวัคซีนหมอก็สวยแล้วตัวเองก็กลัว
ก็เลยจับมือหมอไอ้เพราะความตื่นเต้นความกลัวเจอฝ่ามือเมียเข้าไป
ปุ้ยเอ้ยขอแยกเป็นสองส่วนได้ไหม ได้
ที่ได้จับมือหมอคนสวยเรียกว่าอนิสงฆ
ส่วนที่มือเมียมาตบเนี่ยเรียกว่าผลกระทบได้ไหม
ผมดูแล้วเหมือนฟันคุณลุงแกยังอยู่ครบนะ

คือมันเป็นคลิปขำขันโพสต์ในติ๊กต๊อกระบุว่า
แฮสแท็กฉีดวัคซีนเข็มแรกผลข้างเคียงยังขนาดนี้น่ากลัวจริง
แฮสแท็กต่อมาคือมีคนเข้ามาดูคลิปนี้กว่าหนึ่งล้านครั้งแล้ว
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ฮากันกระจายครับแล้วก็คอมเมนต์แบบติดตลกบอกว่า
น่าจะไม่ใช่ผลข้างเคียงแล้วล่ะมั้งน่าจะเป็นผลของคนข้างเคียงมากกว่านะครับ
บางส่วนก็แซวบอกว่าฉีดเข็มที่สองถ้าเจอหมอสวยอีก
ลุงคงฟัน ร่วง หมดปาก แน่ อันนี้ ไม่ได้แพ้วัคซีน แพ้เมียตอนหมอฉีดลุง ก็ขอจับมือคุณหมอไว้คุณหมอก็ใจดีให้จับ มือไว้ อืม
แพ้เมียแล้วก็แพ้คนสวยด้วย แพ้ความสวยของคุณหมอ